ไปที่เพชรบูรณ์ค่ะมันมีงานประจำปีคอนเสิร์ตเกิดขึ้น ครับ
แน่นอนเวลาไปคอนเสิร์ตวัยรุ่นก็จะโอ้โหยกพวกกันไป สนุก

เพชรบูรณ์รอบนี้พกปืนไปด้วยค่ะแล้วไปขู่ยิงกันในงานจนเกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ
เขาให้ไปดูคอนเสิร์ตแล้วจะพกปืนมาทำไมกัน อืม เออ แล้วในคลิปเสียงคือบอกว่ายังไง
ตำรวจไม่จับอะไม่จับดิจับดิตำรวจจับดิ ตำรวจอยู่ไหนอะ
แล้วในคลิปคนถ่ายคลิปเขาบอกว่าเสื้อสีชมพูอะยิงยิงยิงเสื้อสีชมพูอะเนี่ย
คนที่ยิงเสื้อสีชมพูอันนี้คลิปเขาบอกแบบนี้นะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูผิวเผินเหมือนจะเร่งเครื่องเพื่อประลองความเร็ว
แต่จริงไม่ใช่นี่คือคลิปนาทีกลุ่มวัยรุ่นที่เพชรบูรณ์
พกปืนไปด้วยค่ะไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตก่อนจะมีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่กัน
จนกระทั่งมีพลเมืองดีถ่ายคลิปไว้แบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทะเลาะวิวาดกันบริเวณหน้างานคอนเสิร์ต
ภายในงานงิ้วประจำปีของอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึง หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา
ภายในคลิปเนี่ยจะเห็นนะคะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนเยอะมาก
นี่แหละกำลังทะเลาะกันอยู่ทั้งชายทั้งหญิงโอ้โห
แล้วก็มีเหมือนกับมีคนกลางที่คอยพยายามห้ามปลามทั้งสองฝ่ายไม่ให้ทะเลาะกัน
แต่สุดท้ายไม่ยุตินะคะจนกระทั่งมีเสียงยิงปืนดังปั้งขึ้น
แล้วเบิร์นยางเบิ้ลเครื่องสักควันขโมงใช่
ใช่ แล้วยิงปืนคือข่มขู่กันไง

ใช่ ขู่กันหนึ่งนัดแล้วคืองานคอนเสิร์ตพกปืนไปด้วยเหรอคะ?

เบื้องต้นนะคะภายหลังเกิดเหตุรถกระบะคันที่อยู่ในคลิปก็เป็นกระบะสีขาวนะคะ
ก็พยายามเร่งเครื่องแบบนี้แหละไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ

โชคดีไปแต่คู่อริทั้งสองฝ่ายก็คาดว่าน่าจะทะเลาะกันหรือว่าเจอกันแล้วก็เขม่นกันมาจากภายในงานงิ้ว

ภายหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
พื้นที่จัดงานอย่างที่บอกนะคะอยู่ริมถนนสายสระบุรีหล่มสักในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นงานงิ้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาวันก่อนนะคะ
ซึ่งช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นช่วงที่คอนเสิร์ตจบแล้ว
งานงิ้วก็เลิกไปแล้วเพราะว่าเขาจัดถึงวันที่หนึ่งธันวาคม วันสุดท้ายแล้วนะ เนี่ย ใช่ เออ หรือว่าเลี้ยงส่งหรือปิดท้ายหรือยังไงยิงปืนปิด ท้ายงานหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ อ๋อ ก็จบไปแล้วนี่ อารมณ์ค้างเหรอ เออ เออ
ก็มีการตรวจสอบเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปอะนะคะ ไปเที่ยวก็ให้ไปเที่ยวอย่างมีความสุข